ไปดูความคืบหน้าของหวยอลละเวงอลวนกันหน่อย สามสิบ ล้าน

เขาก็ทำการไปขอปิดบัญชีแล้วกันทางด้านของหมวดจรูน
เพราะว่ามันมีบัญชีกับเบอร์โทรเขา
อยู่ในสื่อโซเชียลจากการเปิดเผยของอีกฝ่ายหนึ่ง
บอกว่าต้องการจะขอปิดเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ครับทางด้านของร้อยตำรวจโทจรุลวิมูล

ก็ไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อแจ้งขอปิดเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยครับ
หลังจากที่สารได้สั่งถอนอายัดเงินรางวัลที่เหลือ ยี่สิบสี่ ล้านกว่าบาท
เนื่องจากว่าเลขบัญชีถูกเปิดเผยเอาไว้แล้ว
จากการที่มีหนังสือของนายปรีชาไข้ครวนระบุเลขบัญชีของเขา
ให้กับประชาชนรับทราบ
แล้วก็ขอให้ธนาคารพิจารณาห้ามเบิกถอนเงิน

จึงจำเป็นต้องปิดบัญชีเพราะเกรงว่า
มิจฉาชีพจะแอบอ้างไปทำอะไรโดยมิชอบ
จากนั้นก็เดินทางไปต่อที่ธนาคาร
เพื่อทำธุรกรรมยื่นเอกสารขอปิดบัญชี

ซึ่งคงจะไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
แต่ว่าส่วนตัวไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้ในตอนนี้นะครับ คิดว่านั้นได้รับ ได้รับความเป็นธรรมนะเพิ่ม เกือบเกือบจะเต็มร้อยแล้วล่ะเพราะว่าไอ้ที่ไอ้ที่ขาดขาดจากร้อยก็คือเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นเองฝาก

หวยสามสิบล้านหลุดออกไปสู่สาธารณะโดยตั้งข้อสังเกตว่าข้อมูลสำคัญเช่นสัญญาณโทรศัพท์แสดงจุดที่อยู่ข้อมูลทางแอปพลิเคชัน ไลน์ หลุดมาได้อย่างไร
ส่วนกรณีที่ขอให้ระงับการถอนเงินจากบัญชีธนาคาร
ครูปีชาระบุว่าไม่น่าจะเป็นการละเมิดคำสั่งสารแพ่ง
ส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าเผยแพร่เลขบัญชีธนาคาร
ยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ว่าเลขบัญชีและเบอร์โทรไม่น่าจะมีความลับอะไรนะ

ใช้ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นเอกสารที่ เป็นเรื่องสิทธิส่วนตัวของครูเองของผมเองนั่นคือเรื่องของการใช้โทรศัพท์ตัวผมเองเนี่ยได้เคยทำการขอกับสำนักงาน เอ เอส ซึ่งไปทำเรื่องไว้ทางสำนัก
บอกว่ายังขอไม่ได้ แต่ไฉนไปอยู่ในมือของทางฝ่ายจำเลย
ซึ่งเอาไปใช้ในกระบวนการและสามค้านผมในศาล

ต้องหลุดไปจากสำนวนของตำรวจ ค่ะจริง ๆ แล้วอยากให้ครูปรีชาเนี่ยหายใจเข้าลึกๆนะ หายใจออกด้วย และหายใจออกด้วยไหมคะ